และเชื่อเหลือเกินว่าไม่ใช่น้องใบตองที่หิวคนเดียว

บางทีมันหิวมากแต่นึกไม่ออกไงว่าจะทาน
อะไร เป็นบ่อยเป็นปัญหาโลกแตก

เพราะฉะนั้นไปกันที่ร้านนี้นะครับที่จังหวัดมหาสารคาม
เขาบอกว่าถ้านึกว่าจะสั่งอะไรไม่ออก

หิวหรือเสี่ยงเซียมซี

เพราะฉะนั้นก็เลยมาเสี่ยงเซียมซีกันนี่แหละครับ
เขาบอกว่าร้านนี้อยู่แถว วัดวาอารามหรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่สิเขาบอกว่าปกติแล้วเซียมซี
และท่านนี้นะครับลูกค้าเนี่ยกำลังเขย่ากันอยู่ก็คือ ซี เอ็ม ซี ในร้านอาหารเฉลียงซอยสี่ถนนพดุงวิถีอำเภอเมืองมหาสารคามครับเจ้าของร้านเขาบอก

เพราะว่าหากคิดอะไรไม่ออกนั้นเนี่ย

อย่างเช่นท่านนี้เสี่ยงออกมาแล้ว

จบเลย ต้องไปทานที่ทะเลหรือว่ายังไง
ไม่ต้องข้าวฮังเลเป็นอาหารภาคเหนือ

บางคนก็ คิดไม่ออกว่า

แต่ว่าพลิกไปพลิกมาบางทีคิดไม่ออก
ซึ่งในนี้จะมีเมนูฮิตที่คนสั่งกันเป็นประจำอยู่ในนี้อยู่นะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะกินอะไรก็ต้องมาสั่นมาสั่นดูมาเขย่าดู
เขย่าแล้วถ้าได้เมนูอาหารอะไรขึ้นมาก็ ถือว่าเป็นความสนุกสนานของเขาในกัน
ที่จะเลือกสั่งอาหารอันนั้นหรือเปล่า
ผมบอกเลยว่าไอ เดียนี้มันดีมากๆ สำหรับคน ที่เป็นคู่รักกันแล้วไปนั่ง ทานอาหารอืม ดี นะ ใช่ ใช่
ผมจะเล่าให้ฟัง ผมจะเล่าให้ฟังว่าเวลาเขาคุยกันเป็นยังไง
ตัวเองทานอะไรดี
อะไร ก็ได อืม ผู้หญิงก็บอก แล้วแต่ตัวเอ้ งเลยเออ
พอสั่งมาเท่านั้นแหละไม่กิน
จะเปลี่ยนนู่นไปเอาไอ้นี่พอเราสั่งเขาก็ไม่กิน
เขาบอกว่า เอานี่ไงสั่งผัดไทย มันอ้วน เพราะฉะนั้นวิธีนี้อ่า

เออก็ไม่กินอีกเพราะฉะนั้นเราใช้วิธีนี้แก้ปัญหาง่ายสุด
เอาอยากกินอะไรเสี่ยงเซียมซีเลย หมดเรื่องหมดราวไปเออ
ห้ามนะทำเองนะเลือกเองนะห้ามบ่น

กินไปก็บ่นอ้วนอีก

ก็ดี ดีไหมล่ะผมว่าดีนะ
เขาบอกว่าเมนูเนี่ยมีหลายอย่าง ค่ะ
สั่งเองก็ได้นะไม่ต้องจำเป็นต้องเซียมซีอย่างเดียว

แต่ถ้าคิดไม่ออกหลากหลายเมนูขนาดนี้ก็

เขาบอกว่าส้มตำทรงเครื่อง
เขาบอกว่าใครมาเนี่ยต้องสั่งกันเกือบทุกโต๊ะเลยนะครับ

ใช่แล้วนอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นนะครับ

เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยอาหารเหนือเขานำมา

มีทั้งข้าวซอยเนื้อข้าวซอย
ไก่ข้าวฮังเลขนมจีนน้ำเงี้ยว
และอีกสารพัดให้เลือกครับ
แล้วมีเข้าซอยหน้าเลี้ยวขวาถึงเลยไหมคะ?

แป๊บเดียวก็ถึงแล้วไม่ใช่

อ๋อถ้าอยากกินข้าวซอยแล้วต้องเข้าซอยไหม

เพราะว่าร้านนี้มันอยู่ในซอย
ไปทานข้าวซอย

กินข้าวซอย กลับซอยไปค่ะกลับไปค่ะ